คุณผู้ชมคะเวลาเราจะทิ้งขยะก็ทิ้งให้ถูกที่เนาะ
ถูกไหมคะทีนี้มีหนุ่มคนนึงเขาโพสต์คลิปบอกว่า

คำหยาบผมไม่ได้มาหาเลี้ยงครับผม คือผมมาหวานผมมาด่าผมนี่แม่ผมไม่เข้าใจนะ หนีไกลๆเลย ไม่ได้ด่าเขาบอกว่าเก็บขยะซื่อๆกับไม่ต้องเมียเลยเมีย ผมผมก็เก็บอยู่ด้วยมาผมก็เก็บ เวลาผมเก็บผมเก็บยายบ่เห็นผมซื่อ ยายบ่ได้เป็นเจ้าของอยู่นี่ เก็บมือเก็บอยู่รอนี่
ครับผม ยายผมเป็นเจ้าของ ผมไม่ได้เถียงผู้เฒ่าไม่ได้หยังดอกผมอยากรู้ซื่อว่าเป็นหยังคือมาให้ผมแทนดิ ผมเป็นอีหยังกันดิ ขยะเป็นเหตุ ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยบอกว่าเก็บให้เก็บขยะ
ฝ่ายชายบอกผมเก็บแล้วตอนผมเก็บยายก็ไม่เห็นไง

แถวนี้โดนสองแม่ลูกคู่นี้ด่าประจำเลย

ขยะผมผมก็เก็บทุกวันแหละ

นี่หน้าโรงเรียนชุมชนกระนวลอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เพจ จึงจึงจริง

บอกว่ามีอะไรค่อยคุยกันนะถ้อยทีถ้อยอาศัยนะจ๊ะ
แต่ต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอไปติดตามขอข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะ
ค่ะเขาเอาไปทิ้งแล้วหรือขยะมันยังอยู่
เอ๊ะยังไงเอาเดี๋ยวติดตามให้ต่อแล้วกันเรื่อง
ประเด็นเรื่องห่วงที่ไงบอกใครมาโดนด่าทุกรายเลย